ขยันมีลูกกันจังปีนี้ดาราซุปตาท้องป่องหลายคนนะ

ปีดีนะคะก็เตรียมจ่อเบบีรอคลอดอีกหลายคนเลย

เพราะบางคนก่อนที่เขาจะตั้งท้องก่อนจะมีน้อง

ปี ขนาดนั้นเลยเหรอเขาต้องนับวันไหม
เขานับปีสมมุตินะสมมุติปีนี้ปีละปีแพ้
ฮะปีลิงไม่ใช่เหรอ ปีลิงสมมติปีนี้ปีลิง

เขาบอกว่าคนที่เกิดปีแพ้สมมุติปีแพ้

แพะสามตัวอยู่บ้านเดียวกันจะดีมาก
เขาก็เลยจะรอจังหวะปีแพะอะไรแบบนี้สมมติสมมติ แม่หมอมิ้วค่ะว่างไหมคะช่วยดูดวง เออมีแบบนี้เพิ่งรู้เหมือนกันอะมาดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมอายุครรภ์หกเดือนเนี่ยตอนนี้เตรียมมีทายาท
พร้อมกันมีถึงสี่คนนะคุณแม่ดาราคนสวยไล่เรียงกันมาเลยนี่คืออายุคันเท่ากันนะ
คุณแอนอลิชาค่ะความอดทนในการมีทายาทนานอยู่หลายปีเลย
และอีกไม่กี่อึดใจค่ะทายาทตัวน้อยเขาเตรียมออกมาดูโลกและเป็นโซ่ทองคล้องใจให้ทุกคน
แล้วก็ให้คุณพ่อภูริแล้วก็ให้คุณแม่แอนได้ชื่นใจสักที
ล่าสุดในภาพเขาไปเที่ยวที่เกาะส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ก็เช่นเดียวกันกับคุณแม่นักแสดงและพิธีกรมากความสามารถ
อย่างคุณเบ้นพรชิตาก็ใช้ความพยายามและอดทนรอมานานไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
แล้วก็คุณสามีอย่างมิคบรมวุฒิเนี่ยก็เหอะสุดเลย
คอยประคบประงมศรีภรรยาสุดที่รักแถมมีวลีน่ารักด้วยว่า
ถึงแม้ว่าที่คุณแม่น่ะจะน้ำหนักตัวพุ่งพรวดแต่เราก็จะอ้วนไปด้วยกันค่ะ
แต่เนี่ยพี่มิ๊กเนี่ยเขาอ้วนนำคุณเบ้นมานานแล้วนะ อ๋อ

ฝากคุณแม่สายสตรองอย่างลีเดียสรรรัสค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะฮะตอนนี้ก็อุ้มเบบีมาร่วมหกเดือนแล้วเหมือนกัน
ขณะที่ฟอลลอเวอร์ก็ต้องซูฮกให้เธอเลยบอกว่าเป็นคุณแม่สายแข็งมาก
เพราะว่าการนำเทรนด์ออกกำลังกายทั้งโยคะในตอนที่ตั้งคันอยู่
ก็สร้างปรากฏการณ์คนท้องบอกว่าไม่ใช่คนป่วยค่ะ
เพราะว่าถึงจะตั้งคันอยู่ก็สามารถดูแลตัวเองได้ภายใต้การดูแลของคุณหมอนั่นเอง
ส่วนคุณแม่สายฮาที่เพิ่งอุ้มท้องจัดงานฉลองมงคลสมรสสุดหวานชื่นมื่นไป
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ตอนนี้ก็แตะหกเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ
และแม้ว่าท้องจะโยแค่ไหนเจ้าตัวไม่ทิ้งลายความแซ่บค่ะยังคงคอนเซปต์
เปรี้ยวเผ็ดชนิดที่สามีหนุ่มหุ่นล่ำบี้ทัศภาค
ก็ต้องยกทงขาวลั่นวาจาว่าห้ามอะไรก็ห้ามได้
แต่ห้ามไม่ให้ภรรยาจิกส้นสูงออกงานยอมแพ้เจ้าค่ะ
และสองว่าที่คุณแม่นะคะตอนนี้ก็นับถอยหลังกันอีกไม่กี่อึดใจเหมือนกัน
ยิ่งมีเบบียิ่งสวยแจ่มนี่คุณกระแตสุภักษรแปดเดือนแล้วนะคุณผู้ชม
อีกเดือนเดียวจะคลอดแล้วเนี่ยยังสวยเป๊ะขนาดนี้
สมคำโบราณเขาว่าท้องลูกสาวคุณแม่ยิ่งเปล่งปลั่งสดใสนั่นเองค่ะ
โดยคุณกระแตก็มีกำหนดคลอดนะคะราววันที่ห้าพฤษภาคมนี้แหละค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยากจะคลอดแบบวิธีธรรมชาตินั่นเอง

ทายาทคนที่สองของบ้านสกิดใจที่พระเอกผิวเข้มพี่ป๋อณัฐวุฒิ
เขาคุยโวเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าลูกชายคนที่สองเนี่ยได้มานี่
ฝีมือเขาล้วนว่าอย่างนี้
อาจจะเป็นฝีมือใครเราก็ต้องฝีมือพี่ป๋อสิ
ภรรยาสาวคุณเอ๋พรทิพย์ก็มีกำหนดผ่าคลอดในวันสงกรานสิบสี่เมษายนนี้
ค่ะแล้วก็ต้องร่วมส่งกำลังใจหนักเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ว่าที่คุณแม่ลูกสองยังต้องนั่งอยู่บนรถเข็น
เพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนเบบีในคัน
เพื่อไม่ให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดนั่นเองค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องเห็นทายาทตัวน้อยคลอดออกมาไล่กันเลยนะ
แล้วก่อนหน้านี้มี ข่าวว่าคุณเอ๋มีเลือด ออกมานิดหน่อยค่ะ อ๋ อ
แต่ว่ายังไม่เป็นอันตรายกับน้องนะครับ
ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณเอ๋แล้วก็รวมไปถึงแม่ทุกคน

ลูกหลานวงการบันเทิงของเราไล่กันเรียงกันมาเลยทีเดียว
แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงแล้วคนท้องไม่ใช่คนป่วย

คนจะคิดว่าท้องแล้วต้องสะอ้อสะแอะทำอะไรไม่ได้ต้องไม่สวย
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ท้องแล้วต้องสวยต้องเป๊ะออกกำลังกายได้ปกติเลย
เดี๋ยวรอดูเชอรี่ท้องแล้วกัน
อีกสักสิบปีคุณผู้ชม จะติดขนตาเบอร์บนเบอร์ล่างเอาให้สะพรึงเลย จะรอ จะรอดู